มีข่าวประเภทไหนมันก็จะมีข่าวประเภทเดียวกัน
เยอะเลยนะเรื่องพระเรื่องวงการสงฆ์

เรื่องของการตีกันของวัยรุ่นโอ้โหวันนี้เสนอไปกี่เหตุแล้วคุณ

คราวนี้ไปตีกันอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่ง
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลก่อนนะครับ
โอ้โหภาพมันฟ้องทั้งหมดแหละครับคุณผู้ชมฮะ
กล้องวงจรปิดหน้าห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลพยุพราชกุชินาบราย

ผู้ชายคนหนึ่งเสื้อดำชุดดำเดินออกมาคนแรกก่อน
มายืนอยู่นิ่งดูโทรศัพท์อยู่สักพักคุณดูสิ

ทั้งเข้ามารุมฮะชกก่อนคนแรกเนี่ยเปิดด้วยการชก

หลังจากนั้นคุณดูแต่ละคนฮะอะไรฮะ
ทั้งเท้าทั้ง เตะทั้ง เข่าทั้งศอกหมดเลย นะฮะ นี่ฮะ ใช่ โอ้โฮ มาหมดเลยอะ
ทั้งหมดแปดคนรุมหนึ่งคน
ขณะที่คนที่เป็นญาติผู้ป่วยที่เขานั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินก็ตกอกตกใจนะครับ
แล้วก็วิ่งหนีด้วยความชุลมุนกลัวจะถูกลุกหลงนะฮะ
หลังก่อเหตุจนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นแปดคนหนำใจแล้ว
ก็วิ่งหลบหนีกันไปคนละทิศละทางนะครับ

หลังเกิดเหตุตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ต้องหาต้นสายปลายเหตุว่าทำไมถึงมาตีกันในโรงพยาบาล

คือก่อนหน้านั้นต้องมีคู่อริมีเรื่องกันมาก่อน

แล้วนี่เขาไม่มีเรื่องกันที่ไหนที่งานอะไรหรือเปล่า
เป๊ะเลยตามพล็อตเรื่องเลย

เราได้รับการเปิดเผยจากผู้บัญชาการตำรวจภูทร
จังหวัดกาลสินนะฮะพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินธวัฒน์
เปิดเผยบอกว่าตำรวจสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้สามรายแล้วนะฮะ
เป็นเยาวชนอายุ สิบสาม ปี อายุ สิบห้า ปี และ สิบเจ็ด ปีครับ
ผู้ก่อเหตุที่เหลือทางญาติมีการติดต่อนำตัวมามอบให้กับตำรวจ
โดยตำรวจจะร่วมสอบสวนกับสหวิชาชีพ
เพราะว่าน้องยังอายุน้อยอยู่เลยนะคุณนะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุนะฮะผู้ถูกก่อเหตุด้วยนะครับ
คนที่ถูกรุมด้วยก็เป็นเยาวชนทั้งหมดนะครับ
สำหรับสาเหตุการทะเลาะวิวาสพล็อตเรื่องมาจากอะไร
มาจากกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มไปเที่ยวงานภายในหมู่บ้าน
จนเกิดเรื่องทำร้ายร่างกายกันและยิงกันด้วยนะ
โดยต่างฝ่ายต่างมีผู้ได้รับบาดเจ็บฝั่งละหนึ่งราย
จากนั้นผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ถูกยิงที่เท้าไม่ถึงสาหัสนะครับ
กำลังนั่งคอยกำลังเดินวนไปเวียนมา
กำลังเหมือนจะโทรศัพท์เหมือนใช้โทรศัพท์พูดคุยกับใครอยู่

ฝากถึงเยาวชนด้วยนะครับบอกว่าให้ มีสตินะครับ
อย่าทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายขัดต่อความสงบนะครับ
ซึ่ง มันอาจจะมีผลกระทบต่ออนาคตของตนเองนะครับ
นี่แหละครับด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกรสินนะผู้ว่าสุภสิทธิ์กเจริญยศนะ
ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ออกมาสั่งกำชับ
ไปยังในอำเภอทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดกรสินเลย
ขอให้เพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะทั้งเรื่องการจัดงานต่างสถานที่ราชการ
สถานที่ที่มีประชาชนไปใช้บริการจำนวนมาก
และโรงพยาบาลสถานที่ที่ไม่ควรเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้นะครับ
แล้วเมื่อกี้นี่คือผู้การจังหวัดเตือนเยาวชนใช่ไหม

เตือนว่าอย่ามาก่อเหตุแบบนี้ใช่ไหมคะ